ไหนถ้าจะมาสายแซ่บแล้วก็แซ่บไปให้สุดแล้วกันเลยนะคะสำหรับสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณคุณ
หลังจากที่กลับมาจากนิวยอร์กเชื่อว่าอะไรจะสบายใจมากขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นได้เวลาโชว์อีกแล้วไม่ใช่แฟชั่นบนรันเวย์
คราวนี้เขาบอกว่าเด็ดกว่านั้นเยอะอย่างที่บอกไปค่ะ
บอกเลยว่าไม่ใช่ภาพนี้ว้าวดิฉันไม่ได้พูดผิ
ไม่ได้จะพูดว่าว้าวจะบอกว้าว ใช่นี่ นี่เขาเพิ่งกลับมาจากเดินแฟชั่นโชว์
เฉิดฉายบนรันเวย์ที่นิวยอร์กแฟชั่นวีค สองพันสิบเจ็ด อันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
หลบฝนเมืองกรุงไปเที่ยวทะเลกันซะหน่อยนะ

ว่ายน้ำทั้งทีก็เผ็ดกันให้แสบกระเพาะไปเลยค่ะ
วันพีชสีเนื้อไม่ใช่ตัวนี้นะ

นี่แหละถึงแม้จะเป็นวันพีชสีเรียบ

บวกกับลีลาท่าโพสต์ของเธอเขาบอกว่า
กลืนน้ำลายกันดังเอือกกันอย่างแน่นอนนะครับ

หรือว่าจะเป็นการตั้งกล้องถ่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า